คุณผู้ชมครับเราตามเจอตัวแล้วเจ้าของห้องนะเจ้าของบ้านที่มีห้องที่บอกว่าโอ้โหอยู่กับผี
ผีเล่นกีต้าเมื่อวานอะนะ ถึงขั้นอัดคลิปเอาไว้เนี่ยหลาย อี พี เหลือเกิน
สิบสาม อี พี ที่ฉันจำได้ พ่อหนุ่มคนนี้เป็นใครอยู่ที่ไหนอย่างไร
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นยังไงเนี่ยเราคุยกับเขาแล้ว อ้าว ค่ะ
คลิปที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมีหลายคลิปเหลือเกินนะฮะเมื่อวานก็ดูกันไปแล้ว
ค่อยเพลย์ไป ดีดกีต้าก็มี อันนี้ ค่ะ อ๋ออันนี้ขวดน้ำขยับเอง
ป๋องน้ำอัดลม ขยับเอง เออ ขยับยัง เฮ้ย เฮ้ย นี่ เฮ้ย ไหนอะ นิดนิดนิดนิด รัชพรใจเย็นเย็นเห็นไหม ขอโทษขอโทษใจร้อนเอง
อะไรอีกอะ หันไปฟึบอะไรก็ขยับเต็มไปหมด
เขาอะขยับ เดี๋ยวมีกีต้าดังด้วยใช่ไหม
มันจะมีหลายคลิปนะฮะ โอ้โหมึงยังไม่ไปอีกเหรอเนี่ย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
คนบอกโอ้โหเพื่อนอยู่ฝั่งซ้ายหรือเปล่า เออมันก็มาตัดไปนิดนึง
อะไรอย่างเงี้แบบเอ้ยเพื่อนดันดันอยู่หรือเปล่า เนี่ยฮะ
พีสิบสาม พ่อหนุ่มคนนี้บอกว่าเตรียมจะเข้านอนแล้ว อ๋อ

มีคนมาคอยจ้องมองตลอดเวลา
เขาเขาได้ทำภาพเงาสีดำ

มีคนจ้องมองอยู่สองคนที่รอบเตียงเขา

อันนี้เขาทำเองเนอะเขาทำเองใช่ไหม

แล้วเขารู้สึกว่ามีคนมาจ้องมองเขาอยู่สองคน

คนคนนั้นที่มาจ้องมองเขาเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
จำลองให้คนที่เห็นภาพจากกล้อง
เห็นภาพความรู้สึกลักษณะเดียวกับเขา อ่านี่นี่นี่เห็นไหม
เนี่ยเขามองผมอยู่ตรงนี้อีกคนนึงอยู่ตรงนี้

ห้องนี้บ้านหลังนี้อยู่ที่ไหน

เพราะว่าเขาโพสต์ลงคลิปของเขาตลอดนะ

เราติดต่อไปหาเจอตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

ไม่ใช่คนไทยไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยด้วย

อ่าเขาอยู่ที่เวียงจันทร์สปลาว

แมททิวนะแมททิวเนี่ยบอกว่าผมมาอยู่ที่ห้องเช่าแห่งนี้หนึ่งถึงสองเดือนแล้ว

นี่ฮะถ้ากลัวป่านนี้ไปแล้ว

แมททิวบอกอยู่มาเดือนเดือนสองเดือนแล้วใกล้โรงเรียน
สัปดาห์ก่อนเนี่ยเริ่มเกิดเรื่องแปลกในห้อง
สิ่งของขยับเองอย่างที่เห็นนั่นแหละพี่

ส่วนใหญ่เกิดขึ้นสองสามทุ่มหรือไม่ก็ตี

ก็เคยถามพี่สะพ้ายว่าพี่ห้องนี้มีวิญญาณหรือเปล่า

แมททิวบอกว่าเชื่อว่าน่าจะมาจาก

แล้วมีผู้หญิงผมยาวเลยบ่าอีก

ทิวก็อนุญาตให้เข้ามาหลบฝน

ผมก็โทรไปหา

ก็ถามแล้วมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น

ตามปกตินั่นแหละแล้วก็ฝันว่า

ฝนตกหนักมากแล้วก็มีผู้หญิงแบบ

แบบหลบฝนอะไรประมาณนี้แล้วก็แบบว่า

แล้วก็ใช่แล้วก็เพิ่งมาคิดได้ช่วง

ก็คิดไม่ออกเหมือนกัน

ประมาณ ก็เลยไม่คิดอะไรมาก
ปกติเป็นคนมีเซนต์อยู่แล้วไหมคะ?

ตอนแรกก็เป็นแบบ

มาถ่าย ก็ตอนแรกก็อยากรู้แหละแต่ว่าพอผ่านไปอะ
คือวันนี้กับเมื่อวานกับเมื่อวันก่อน กับวันนี้ไม่ค่อยเจอหนักแล้ว
ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรเขาคงจะไปแล้วล่ะ
บ้างแต่คือครอบครัวนั้นอะมันแบบ
เมื่อเมื่อผมคิดว่าเขาไม่ทำร้ายผมอะไรแบบนี้ผมก็มันจะโล่งใจขึ้นมา
นี่ฮะน้องแมททิวบอกก็กลัวบ้างแต่คิดว่าเขาคงไม่ทำร้ายอะไรผม
แล้วปกติก็มีเซนต์อยู่แล้วนี่เห็นไหมค่ะ
นี่เขารีวิวให้ดูสภาพในห้องเขาล่าสุดวันนี้นะฮะ
เสียดายช่วงนี้เราอยู่ในช่วงระหว่างการห้ามเดินทาง
งั้นที่ฉันจะส่งคุณภาคภูมิไปหาน้องแมททิว

ทำไมอะคุณไปช่วยเขาหน่อยน้องเขาเดือดร้อนเนี่ย
นี่หนุ่มแมททิวก็รีวิวห้องพักของเขาวันนี้ให้ดูเลยนะ

นี่เห็นไหมฮะ เรายังรู้สึกว่าโอ้โหแมททิวมีภาพหลอนอะไรด้วยนี่เห็นไหม คะไหน

ตรงจอเนี่ยเห็นไหมอ๋อภาพสะท้อนช่วงเราอัดคลิปเขา
คุณเล่นมุกเหรอคะอันนี้คุณเล่นมุกอยู่เหรอคะ
คุณลบหลู่เหรอคะคุณภาคภูมิ

เจอดีนะเดี๋ยวคุณเจอดีนะคืนนี้
แมททิวเขาบอกว่าเขาจะอยู่ห้องแห่งนี้ต่อไป
แต่หลายคนเขาก็แนะนำเข้ามาว่าให้ขยับเตียงอย่าไปอยู่ตรงประตูทางผีผ่านอะไร

แต่เขาอยู่สปลาวนะฮะอยู่เวียงจันทร์ครับ
ก็ขอให้น้องอยู่อย่างนอนหลับมีความสุขแล้วกันนะคะ